คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเอาใจแฟนละครกันหน่อยละกันกับเรื่องแม่โขง
เรื่องนี้เขาบอกเลยว่าเป็นเกี่ยวกับพญานาคก่อนหน้านี้นักแสดงในเรื่องนี้เขามีการฝันถึงพญานาคเหมือนกัน
พระเอกอย่างคุณมิคทองระยาเนี่ยเขาฝันถึงไปแล้ว
หลายคนก็เป็นที่พูดถึงแล้วกันสำหรับฉากจับพญานาคของคุณมิคพรองระยะ
แต่ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะไปคุยกับนางเอกบ้างคุณเปรี้ยวทัศนียาของเราก็มีฝันเหมือนกันคุณผู้ชม
เปรี้ยวเนี่ยเล่าให้ว่าฟังนะคะว่าหลังจากรับเล่นละครเรื่องนี้
มีอยู่วันหนึ่งนอนไปแล้วก็ฝันเหมือนเป็นสถานที่ต่างจังหวัดเออบรรยากาศในฝันมันดูแบบชื้น
แล้วเห็นบันไดพญานาคด้วยนะแล้วก็เห็นพญานาคด้วยพญานาคที่ฝันถึงที่ฝันเห็นเนี่ยจะเป็นองค์สีแบบดำๆหน่อย
และตาเนี่ยเป็นสีแดงกล่ำเลยนะดูหน้าเกรงขามเหลือเกิน
หลังจากนั้นค่ะก็มาเล่าให้ผู้จัดอย่างคุณพี่โอริเวอร์เนี่ยฟัง
เองก็ฝันแบบนี้เหมือนกันนะโหคุณผู้ชมขนลุกเหมือนกันเลย

คุณผู้ชมตอนนั้นเปรี้ยวเองนี่คือแบบขนลุกเลยค่ะ
แล้วเปรี้ยวเองก็ไม่รู้รายละเอียดตรงนี้จริง
ก็เลยรู้สึกเชื่อมโยงกันว่าอุ๊ยได้มาเล่นเรื่องนี้
มันจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตหรือเปล่า ค่ะ
ต้องบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคุณผู้ชม
ละครเรื่องแม่โขงเนี่ยแม้จะออกสตาร์ทอย่างช้าหน่อยก็ละกัน
พูดถึงเรื่องเรตติ้งอะนะ แต่เครื่องแรงไม่เบาเลย ค่ะ
ดึงคอละครบู๊มารวมตัวกันได้ไม่น้อยทีเดียว
ของวิกหมอชิดไปแล้วที่หลายคนแซวว่า
เล่นเรื่องไหนนะเรตติ้งปังตลอดเลย
ไม่รู้ว่าคำนี้มันกดดันสาวคนนี้หรือเปล่าไปฟังค่ะ
จริงในแต่ละเรื่องหนูไม่เคยคาดหวังเลยว่า
เราจะต้องแบบได้เรตติ้งที่มันสูงหรือว่าอะไรอย่างนี้
หนูแค่รู้สึกว่าเวลาละครออนแอร์
แล้วเราเดินไปไหนมาไหนหรือว่าเราไปต่างจังหวัด
แล้วคนจำชื่อในละครเราได้แสดงว่า

คุณจำได้ว่าเราทำอะไรในฉากมันประทับใจมากกว่า